ประชาชนต่างร่วมกันที่จะถวาย
พระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ

ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตราด
พร้อมด้วยผู้นำทางศาสนาอิสลามจากมัศยิต สิบสาม มัศยิตในจังหวัดตราดนะครับ
ประชาชนชาวไทยมุสลิมกว่า๑๕๐คน
ร่วมกันขออุดาถวายพระพรชัยมงคล
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
มหาวชิลาลงกรบดินทระเทพยวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งนี่แหละฮะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านร่วมกันขอดูอานะครับ
ส่วนที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดอำเภอท่าตะเกียบ
นายสุวิทย์คำดีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วย หัวใจค่ะได้อยู่ครับ
ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกุ้งกล้ามกรามจำนวนหนึ่งล้านสี่แสนตัว
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
โดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่อุดรธานีกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
ที่สนามโรงเรียนชุมชนบ้านเดือเทศบาลนครอุดรธานี
นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธ
นีก็ได้เป็นประธานถวายราชศักระ
เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รวมถึงเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษาค่ะ
ก็มีพลังจิตอาสากว่า สองพันห้าร้อย คน
ได้ร่วมการปฏิญาณตนแล้วก็แปลอักษร
ก่อนที่จะปล่อยแถวอาสาปฏิบัติภารกิจ
ตามที่ได้รับมอบหมายรวมทั้งหมด สิบแปด กลุ่ม
กลุ่มละหนึ่งร้อยเมตรอันนี้คือเป็นเส้นทาง
เป็นระยะทางที่ไปปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา
รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรค่ะ
โอ้โหมีการแปลอักษรกันแบบโอ้โห
มุ่งมั่นเข้มแข็งจริงนะฮะกลุ่มนี้นะครับ

ที่ร้อยตรีอภินันเผือกผ่องรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
พร้อมด้วยพลังมวลชนทุกหมู่เหล่า
ของอำเภอกเกาะลันตากว่า หนึ่งพัน คนนะครับ
ร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา หกสิบหก พันศา
โดยมีกิจกรรมทำความสะอาดชายหาดจำนวนสิบหาด

และกิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ
ตามโครงการรักลันตา
รวมทั้งการสำรวจชายหาดที่ถูกน้ำทะเลกัดซ้อ

เพื่อจัดทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อไปนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นายจำเรินทิพยพงธาดา

เป็นประธานในพิธีแสดงความจงรักภักดีเฉลิมพระเกียรติ
และถวายพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในวันเฉลิมพระชมพันศา หกสิบหก พันศานะครับ
โดยร่วมกันพัฒนาคลองหน้าเมือง

ตั้งแต่บริเวณตลาดริมน้ำเมืองลิกอร์
จนถึงถนนพัฒนาการคูขวาง
โดยกำจัดผักตบชาวาวัชพืช
และขยะทั้งในคลองแล้วก็ริมสองฝั่งคลองหน้าเมืองนะครับ
รวมทั้งมีการตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ต่าง
ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาดสวยงาม
สิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตที่น่าอยู่ยั่งยืน
ซึ่งคลองตรงนี้สวยมากนะคุณนะ

แล้วก็นี่แหละครับเราได้เห็นจิตอาสาทำความดี